ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราเริ่มต้นกันด้วยคดีอุกอาจที่เกิดขึ้น
เช้าวันนี้ที่กาญจนบุรีค่ะคือแถวแถวสี่แยกวังสรพีนะฮะ
ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิต
นี่ศพอยู่กลางถนนเลยนะฮะ เขามากับรถกระบะคันที่จอดอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับ
เปิดประตูวิ่งหนีออกจากรถกระบะสุดท้ายมือปืนที่ขี่จักรยานยนต์มาเนี่ย
ไล่ยิงนะครับคือไล่ยิงแบบที่ว่ายิงซ้ำจนแน่ใจว่าตายอะไรประมาณอย่าง
เหมือนกับยิงจนหมดแม็กซ์เลยอะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะ นี่นะครับ
ผู้ชายคนนี้นะครับชื่อว่านายอำพล บุ้งทองอายุยี่สิบเจ็ดปี
พลาซ่าที่ตะมนต์ปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
เช้าวันนี้ฮะเจ็ดโมงเช้านะครับ นายอำพลเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
แถวแถวลานจอดรถตรงนี้ฮะแล้วก็มีรถยนต์อยู่คันหนึ่งด้วยตรงนี้นะฮะ
สภาพศพถูกยิงเข้าไปเก้านัดนะครับทุกผู้ชมครับ
มีกระสุนเข้าหน้าท้อง ชายโครงซ้ายขวาสองนัด
ที่หลังอีกสองนัดท้ายทอยหนึ่งนัด
เบ้าตาหนึ่งนัดขมับซ้ายหนึ่งนัด
หูข้างซ้ายอีกนัดหนึ่งเข้าแขนซ้ายอีกนัดหนึ่ง
แต่จากการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุเนี่ย
มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สิบเอ็ดปลอกนะฮะ
แต่กระสุนเข้าไปที่ร่างกายของเขาเนี่ยเก้านัดด้วยกัน
แล้วใกล้ใกล้กับศพของนายอำพล
มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนอนเป็นลมอยู่แถวนั้นครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อนางรจนานะฮะอายุห้าสิบปี
พอเจ้าหน้าที่ไปเห็นก็พยายามไปสอบไปถามนะครับ
เธอบอกว่าเธอเป็นเพื่อนกับนายอำพลผู้ตายนะครับ
กำลังจะไปด้วยกันเดินทางมาด้วยกัน
เธอเป็นคนขับรถนายอำพลเนี่ยนั่งมาด้วย
จะไปฉีดวัคซีนโควิดเข็มสองที่โรงพยาบาลผนพลพยุหะเสนา
นางรจนาบอกว่านายอำพลผู้ตายเนี่ยมีอาชีพทำนาอยู่เพชรชบูรณ์นะ

ปรากฏว่าเป็นลมลงไปอีกรอบฮะ
ก็เลยต้องพาตัวไปก่อนไปที่ห้องสืบสวนสพเมืองกาญจนบุรี
ปปฐมพยาบาลนะฮะเดี๋ยวรอให้ได้สติคงต้องสอบปากคำกันอีกรอบนึง
เพราะว่าเธอมาด้วยกัน ทีนี้คงจะรู้ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
เนื่องจากก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์
มาตัดหน้ารถมาปาดหน้าแล้วก็ลงมาพูดมาคุยกัน
ก่อนจะเกิดเหตุยิงกันเกิดขึ้น
พ่อค้าขายพวงมาลัยแถวสี่แยกไฟแดงวังสรพีนะครับเห็นเหตุการณ์ครับ
นี่ฮะ ชี้ให้ตำรวจดูนี่บอกตอนนั้นผมกำลังเดินขายพวงมาลัยอยู่
ผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายผิวขาวรูปร่างสูงแต่เห็นใบหน้าไม่ชัด
มาจอดขวางด้านหน้ารถของนางรจนาคนที่เป็นลม
จากนั้นเนี่ยลงจากมอเตอร์ไซค์พยายามจะไปเปิดประตูฝั่งคนขับ
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงเหมือนกับเขามีปากเสียงกับผู้หญิงคนขับรถนะ
ระหว่างผู้ที่เป็นผู้ก่อเหตุผู้ชายเนี่ยกับผู้หญิงคนขับรถเนี่ยมีปากเสียงกัน
อยู่ดีดีนายอำพลเปิดประตูซ้าย ฝั่งซ้ายของรถนะฮะ
นั่งหน้าข้างคนขับเนี่ยแล้ววิ่งหนีลงจากรถ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เลยรีบขี่จักรยานยนต์ขี่แบบย้อนสอนไล่ตามผู้ชายคนนั้นไปแล้วใช้ปืนยิงเขาจนเสียชีวิต
จากนั้นก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปไปทางถนนฝั่งขาเข้าตัวเมืองกาญจนบุรี
เขาเปิดเขาทะเลาะกันอยู่เขาทะเลาะกันอยู่แล้วผู้ชายก็เนี่ย

ซึ่งคู่หญิงเป็นเจ้าของรถแล้วก็ท่านผู้ชมฮะไล่ไปไล่มาคือคนก่อเหตุกับผู้หญิงคนขับรถเขาเป็นแม่ลูกกัน
เป็นแม่ลูกกันนะครับเหมือนกับว่ามือปืนคือนายสิทธิชัยมั่นคงตอนนี้รู้ตัวแล้วนะครับ
เขามาตามแม่เขาแล้วไม่พอใจที่แม่เขามากับเพื่อนชายคือนายอำพลประมาณอย่างนั้น

คุณคลินกะมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราไปตามเรื่องนี้นะครับได้คุยกับน้องสาวของนางรจนานะฮะ
บอกว่าพี่สาวเนี่ยหายไปตั้งแต่๒๒ตุลาคมนะคือวันนึง๒๙พฤศจิกายนนะพี่สาวเนี่ยหายไปตั้งแต่๒๒ตุลาคมถึงขั้นยาดไปแจ้งความคนหายไว้
นะฮะรถกระบะอีซูซูสีขาวของนางรจนาที่เป็นลมนะครับ
จอดไว้ลักษณะวิ่งมาจากทางสามแยกไฟ
แดงท่าล้ออำเภอท่าม่วงมาถึงสี่แยกไฟแดง

โมงเช้าก็อย่างที่คนขายพวงมาลัยบอก
จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน

เสียงกับคนขับรถที่เป็นผู้หญิง ใช่ค่ะ

จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน
จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน
คนก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามแล้วก็ไป
จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน

จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน

มาเนี่ย คือคนก่อ
เหตุกับผู้หญิงคนขับรถเนี่ยเขาเป็นแม่
จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน
กันนะครับ เหมือนกับว่า มือปืน
เนี่ยคือนายสิทธิชัยมั่นคงตอนนี้รู้ตัวแล้ว
นะครับ เขามาตามแม่เขา
แล้วไม่พอใจที่แม่เนี่ยเขามา
จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน
ไม่รู้เถียงอะไรเถียงกันไปเถียง

วิ่งหนีนายสิทธิชัยก็เลยวิ่งอ่า

ชีวิต คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าว

สาวเนี่ยหายไปตั้งแต่ยี่สิบสองตุลาคม
จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน

จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน
ขั้นญาติญาติไปแจ้งความคนหายเอาไว้
จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุยี่สิบเก้า
เนี่ยลูกชายของพี่สาวเนี่ย

นี้จะมาฉีดวัคซีนโควิดเลยมา
ดักรอแม่อยู่ เขาจะพาแม่กลับบ้าน
จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน
ร้ายแรงเกิดขึ้น คือน้องสาวของ

ก็คือน้าของมือยิงนั่นแหละ
บอกไม่เชื่อเลยว่าหลานชายจะทำแบบนี้ได้
จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน
เกเรอะไรคาดว่าอาจจะเป็นความคับ
แค้นใจที่แม่เนี่ย ไปอยู่กับ
จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน
ใจตอนนี้ถ้าหลานฟังอยู่อยากให้มา
มอบตัวนะเพราะว่าเตรียมหลักทรัพย์ไว้ช่วยประ
กันตัวแล้ว ตอนนี้สามี

จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน

จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน

อยากเจอแม่ก่อนชวนแม่กลับบ้าน
จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน

จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน
หนูบอกให้คนนี้หนี มันก็วิ่ง
หนีออกไปพอวิ่งหนีออกไปล่ะ

ก็ยังไงเดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจเนี่ยเขาสอบปาก

รถนะฮะแม่ของคนก่อเหตุที่เขามา

จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน

คือร้านค้าแถวนี้บอกว่า

จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน

จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน

ค่ะ เคราะห์ดีมากที่ตอน
เขาบอกว่าไม่มีใครนั่งอยู่แถวนั้นนะครับ
ไม่อย่างนั้นโดนลูกหลงด้วยแน่
ตำแหน่งกระสุนเนี่ยมันพุ่งไปเจาะ
ที่เก้าอี้ที่เป็นที่นั่งพอดี
จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน
จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน
ม

จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน

จนกระทั่งหลานชายที่ชื่อสิทธิชัยมั่นคงอายุ๒๙เนี่ยรู้ว่าแม่กลับบ้าน

ลงพื้นที่มาตามคดีนี้ด้วยตัวเองนะครับ
แล้วตอนนี้พนักงานสอบสวนได้ขออนุมัติศาลจังหวัดกาญจนบุรี

นายสิทธิชัยมั่นคงวัยยี่สิบเก้าปีนะครับ
ล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่าผู้ต้องหามามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
ตอนนี้กำลังสอบปากคำกันอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนรายละเอียดความคืบหน้าต่างสาเหตุมูลเหตุ
ต่างนานาเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ขยายผลกันอีกทีนึง